คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีในข่าวภาคค่ำ
เราก็นำเสนอไปแล้วนะครับว่าเส้นทางของพลเอกเปรม
ตินสุรานนท์นั้นก่อนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มาได้อย่างไร แล้วเหตุใดถึงยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ค่ะ
ในช่วงเวลาดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ แปด ปีเต็ม สอง สมัยนะครับ
ตั้งแต่ปี สองห้าสองสาม ถึง สองห้าสามหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นโมเดลเศรษฐกิจในยุคโชติช่วงชัชวาลในยุคนั้น
หรือเรามักจะคุ้นเคยกับนโยบาย หกสิบหกทับสองสาม
ไปดูกันครับว่าเหตุผลอะไรที่รองรับนายกรัฐมนตรีคนที่ชื่อพลเอกเปรม
ให้อยู่ได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องยาวนานถึง แปด ปีเต็ม
ติดตามจากรายงานโดยคุณจริยาสิริสันพงศ์ครับ
เปรมนั้น กู้ชาติจริงๆ
กู้ชาติกู้ทั้งชาติเศรษฐกิจกู้ทั้งชาติ
คู่ทางด้านเสถียรภาพอย่างแท้จริง
ผมจึงภูมิใจมากเวลาพูดถึงพลเอกเปรม

คิดว่าคนอย่างท่านหาไม่ได้ง่ายๆ

แต่คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำนะ
ผมไม่ปกป้องสิ่งที่คุณทำนะ
ถ้าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติผมก็ชื่นชม
แต่ถ้าสิ่งนั้นไปทำแล้วไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
หรือไปหาประโยชน์คุณไปนะ
ก้าวย่างที่ทำให้พลเอกเปรมเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจ
จนสามารถปกครองประเทศได้ยาวนาน
คือการคัดสรรบุคคลที่มีความสามารถมาร่วมงาน
ตัดสินใจบนพื้นฐานความถูกต้อง
ภาพความขาวสะอาดไม่มีปัญหาคอรัปชั่น
ประกอบกับฝ่ายการเมืองยังไม่แข็งแกร่งเหมือนเช่นปัจจุบัน
ที่สำคัญไม่มีความขัดแย้งรุนแรง

ที่นายพิชัยรัฐกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และนายกรทัพรังศรีอดีตรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นยืนยัน
คือบุคลิกส่วนตัวที่พูดน้อยจนถูกตั้งฉายาแต่มีใบ้
แต่มีความสุภาพให้เกียรติทุกคนทุกฝ่าย
เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ฝ่ายการเมือง
ยกมือสนับสนุนให้พลเอกเปรม
กลับมาทำหน้าที่ผู้นำประเทศ
หลังประกาศยุบสภาถึงสามครั้ง
การที่ท่านสามารถ ดึงนักพรรคการเมืองต่างๆมาผนึกกันได้นั้น
เพราะท่านให้ความยุติธรรม ท่านเสมอต้นเสมอปลาย
มองนักการเมืองคุยกับนักการเมือง อย่างเรียบร้อย
ไม่ได้มองนักการเมืองเป็นคนเลว
จริงผมยอมรับว่านักการเมืองนั้น
ก็เหมือนคนทั่วไปมีทั้งดีมีทั้งเลว
เรายังเอาเลวมาพูดสิครับ
กราบเรียนท่านนายกประยุทธ์กันแล้วกัน

ติของท่านเนี่ยอย่ารังเกียจสสครับ เพราะประชาธิปไตย
เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะได้รับ และสิ่งที่มาจากประชาธิปไตย

ทั้งนายพิชัยและนายกรยังระบุตรงกันว่าอดีตผู้นำประเทศคนนี้
สามารถนำพาบ้านเมืองฝ่ามรสุมรอบด้านทั้งปัจจัยภายในและภายนอก
มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อยอดความเจริญมาสู่คนรุ่นหลัง
โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่เริ่มนำกัสธรรมชาติมาใช้
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความโชติช่วงชัชวาลนำมาสู่อุตสาหกรรมปิโตรเคมีไทย
ช่วงเวลานั้นยังมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ในเหตุการณ์กบฏเมษาฮาวายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ทำให้เป็นที่จดจำถึงความจงรักภักดีของพลเอกเปรมที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ท่านเป็นห่วงพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่ง แล้วก็ท่านก็ไป ไปขอไปไปไปอัญเชิญพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมทั้งพระ สมเด็จพระนางเจ้า
และพระราชวงศ์ต่างๆ ไปประทับอยู่ที่โคราช บ้านท่านเองอะ
แล้วท่านเคยชี้ให้ผมเห็นเลยว่าพระเจ้าอยู่หัว บรรทมตรงนี้นะ
อกจากความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีมุ่งตอบแทนคุณแผ่นดิน
การสั่งสมบารมีที่มีต่อนายทหารทุกระดับ และการให้เกียรติบุคคลรอบข้าง
ถือเป็นเกราะกำบังที่ทำให้อดีตผู้นำประเทศคนนี้เป็นที่โจทย์ค้าน
และได้การยอมรับจวบจนถึงปัจจุบัน
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน